คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ดูท่าแล้วศูนย์ซ่อมรถแห่งนี้จะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว

เขาในรถ หนู อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยเห็นจังไหนจับจับหางบ่ เอ้ยดึงขึ้นมา
นี่อู่ซ่อมรถหรือว่ากู้ภัยคะคุณ

คุณเขาคงไม่ได้กลัวหรอกจริง

เขาไม่ได้กลัวเขาบอกจับสิอยู่ตรงนั้น
ใช่เขากำลังใช้เครื่องยกรถขึ้นลง

ก็คือคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นสองเหตุการณ์ต่อกันนะคุณ
เป็นสองเรื่องนะสองคลิปนะ
ภารกิจของอู่ซ่อมรถเนี่ย
ดูแลเรื่องสัตว์เข้ารถด้วย
แล้วก็ระบุข้อความไว้บอกว่าลูกค้าแจ้ง
บอกว่ามีตุ๊กแกอยู่ในรถ

แล้วอีกคลิปนึงก็บอกว่าครั้งก่อนตุ๊กแกมา
ครั้งนี้หนูนาจ้า

งูแล้วครับต่อไปต้องเป็นงูแล้วครับ

คืออย่างนี้หนูมักจะเข้าไปอยู่อยู่แล้ว
คือหนูมักจะชอบเข้าไปกัดสายไฟคุณ

เพราะเวลาเราเข้าอู่เช็ครถอะไรต่างเนี่ย
เขาก็จะดูว่าสายไฟเรามีรอยหนูแทะหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้หนูมันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้

ตัวตุ๊กแกเออไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ตัวแก่

เอาเป็นว่าดูแลเรื่องความสะอาดรถก็น่าจะช่วยได้

ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปอยู่แล้วยุ่งเลยนะ

แต่ว่ามันหลายตัวมันไม่เคยซ้ำเลยนะเท่าที่ดิฉันเห็น
โหไม่ให้โอกาสได้พูดแล้ว

อันนี้พูดจริงหนูเคยเข้าไปอยู่ในรถผม
แต่ว่าอยู่กระโปรงหลังนะ ค่ะ คุณเขาเขาจะให้อยู่กระโปรงหลังถ้าอยู่หน้าจะมีคนเห็น ใช่มันจะเป็นหลักฐาน ใช่ ไอ้ไอ้ม่านหลังมาพังหมดแล้วนะม่านเขาอะ เดี๋ยวคุณจะมีปัญหาชีวิต ช่างมันไปไปไปไป